สังเกตไหมคะช่วงหลังมานี้ดิฉันก็งงมาก
นี่เขาไปรีวิวโรงแรมนะคะรีวิวโรงแรมยังไง

อยากจะทำอย่างอื่นมากกว่าคุณผู้ชม

ปลดกระดุมเดินไปรู้แหละว่าขายของแต่ก็ดูแบบว่าอืม
แต่นางออกกำลังกายหนักไง ใช่มีซิกพงซิกแพคนะคะ
กระโดดเชือกหน้าบ้านก็โอ้โหเต็มที่มีคลิปวีดีโออีกนะคะ
เรียกว่าอลังการมากวันเนี่ยกองบกไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ไลด์ดูค่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคนนี้ไม่โพสต์รูปหรือยัง
กเท่ากับแจ๊กเกอลีน โอ้โหเฉลยเลยละกันนะคะ
บอกว่าจริงแล้วคือเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่
เรื่องนี้เล่นเป็นแบบว่าคุณหลวง

แล้วก็ต้องมนต์เสน่หคาถาหาคู่ประกบคู่กับมุกดา

ไม้มุกดาเป็นคู่จิ้นดังมากมาที่รถโลกัน

เอ็ดจุดสิบสอง ตอนจบ คือเหมือนแจ้งเกิดให้ดังเปรี้ยงทั้งคู่เลย

สิ่งที่อยากรู้คือจะกลับมาแล้วจะฮอตอีกหรือเปล่า

โอ้โหตายแล้วไปฟังหน่อยค่ะ

ฝากด้วยเรื่องเทตานฤมิตนะครับ

ก็การแสดงค่อนข้างรู้ใจกัน ครับ